เริ่มกันที่หนุ่มหน้าตีสุดหล่อของเรานะคะน้องเจมส์มา
แป๊บเดียวตอนนี้กำลังจะมีละครเรื่องใหม่มาอีกแล้ว
ซึ่งเป็นสาวที่เคยมีกระแสข่าวว่าเออกุ๊กกิ๊กกันอยู่ตลอดเวลา

แต่งานนี้พระเอกหน้าตีหล่อของเราก็บ่อยั่นขอให้จิ้นสักทีเถอะ
รวมไปถึงหมอดูทักว่าเจมมาเนี่ยหูโงเห้งดีมีแววดังนานรวยนาน
ทักแบบนี้เจ้าตัวถึงกับออกอาการแฮปปี้ดีดาเลยล่ะค่ะ
จริงแล้วอยากจะให้จิ้นให้ฟินที่สุดในละคร
คือผมเหมือนเลี้ยงง่ายเลี้ยงเด็กอะครับ
ใช่เลี้ยงแล้วก็อยู่กันไปมารักกันซะงั้นก็เป็นความรักที่น่ารักมาก

เชื่อนะครับเพราะว่าตั้งแต่เด็กเราโตมากับเรื่องราวที่แบบนี้
ความเชื่อแบบนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะบอกตลอดว่าแล้ว
คนนี้โงเห้งดีคนนั้นหน้าผากเป็นอย่างนี้
จมูกตามังอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหม
เราเชื่อว่า ทฤษฎีหรือว่าอะไรแบบนี้ มันมีผลจริง
อาจจะพิสูจน์ได้ยากแต่ว่ามีผลจริง
อ่าหมอดูทักขนาดนี้นะคะดิฉันว่า

แน่นอนคือ ในปัจจุบันนี้ก็เป็นอยู่แล้วนะ ทำธุรกิจ เยอะแยะมากมาย มีกระแสข่าวว่าเป็นทายาทของนัก ธุรกิจ แต่จริงๆแล้วเขาบอกว่าเป็นญาติกันเป็นเครือญาติกันเท่านั้นเองใช่ ทำธุรกิจส่วนตัวด้วย ตอน นี้แล้วก็ เฮงๆปังๆอย่างแน่นอนนะคะแหมมหาเศรษฐีเออ